คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Extra Time Podcast นะครับ

ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องอารัมภบทกันมากมาย ทุกคนน่าจะพอจำได้ว่า ครับผม
เราก็ ให้กำลังใจคนไทยจริงๆถ้าพูดถึงจะบอกว่าอะไรดีอะ ใช่
ตั้งแต่แรกอะ ตั้งแต่ยุคหลังจากมุสซี่อิเซตมาเลยอะ
เรียกว่าอะไรดีอะ เลสเตอร์ไม่ได้อยู่ในอยู่ในความทรงจำอะไรมากมายเลยนะ
เป็นทีมแบบ ทีมประดับสำหรับสำหรับพี่นะก็ไม่ได้ไม่ได้มีความหลังอะไร

ความสนใจในทีมมากขึ้นแล้วก็มาประกอบกับหลายๆสิ่งที่มาจนถึงได้แชมป์อะ
มันก็เลยกลายเป็นกลับกลายมาเป็นทีมใหญ่หนึ่งทีมณตอนนี้เนอะ

แต่มัน มันเขียนเหมือนกันนะมันเขียนเหมือนกันใช่ไหมมัน
ไม่ใช่มันเขียนฟอนต์มันเหมือนกัน อ่าทรง
ทรงโลโก้จะใกล้ใกล้กันครับแต่แค่ว่า วางฟอนต์เหมือนกัน ชื่อจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองครับ

ไม่เล็กแต่ไม่ใหญ่ อ่า อ่า นี่ขนาดได้แชมป์มาแชมป์นึงแล้วนะ
สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นฤดูกาลที่สาม ของ
เบรนแดน ร็อดเจอร์ที่คุมเลสเตอร์แบบเต็มตัวนะครับ
แบบเต็มตัวเพราะว่าในฤดูการแรกเนี่ยเขาเข้ามาในช่วงประมาณกุมภา
ก็คือแบบมันเริ่มแต่ช่วงประมาณท้ายๆแล้ว อืม คือการเข้ามาของโรเจอร์ก็ทำให้
เลสเตอร์แกร่งขึ้น นะฮะ มีโอกาสในหลายครั้งที่จะได้กลับไปเตะ
ยู ซี แอล อีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่า ก็ไม่เกิดขึ้น นะครับ
ถามว่าน่าเสียดายไหมมุมมองของคนที่เชียร์เลสเตอร์
หรือว่าแบบคนไทยด้วยกันอาจจะเสียดายครับที่อยากจะเห็นเลสเตอร์ไปเล่น
อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า มันไม่เกิดขึ้น เอ่อเรื่องนี้มันมี
ซึ่งเป็นสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษเขาบอกว่า ตลอดสองฤดูกาลติดต่อกันที่
เลสเตอร์ไม่ได้ไป ยู ซี แอล เนี่ย เขาไม่ได้ไปก็จริง
แต่ว่าเวลาที่พวกเขาใช้อยู่อันดับ ท็อปโฟร์ ครับ มัน นานถึง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอือฮึ
มันกินเวลาเยอะมากเลย ในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ
เป็นปีที่เลสเตอร์เกือบจะได้ ท็อปโฟร์ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้ไป
ปีนั้นน่ะเลสเตอร์อยู่ top four นานถึง สามร้อยยี่สิบห้า วัน
ก็เกือบหนึ่งปีนะครับนานมากครับ ส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือ สองร้อยสี่สิบสอง วัน
อืมก็ พลาดไป โอ้เป็นทีมที่ที่อ่า อยู่ในtop four นาน มากอะอ่าอ่าอ่า พ ลาด ไป
นานมากแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ไปใช่ไหมครับ เอ่ออย่างไรก็ดีก็อย่างที่เราเห็นกันก็คือ อ่า
สุดท้ายเลสเตอร์ก็ได้ของรางวัลปลอบใจก็คือแชมป์ เอฟ เอ คัพ ซึ่งมันเป็นแชมป์สมัยแรกของสโมสรด้วย อ่า
เพียงแต่ว่าอันนี้ต้องถามพี่ตะในฐานะที่มอง เชียร์เลสเตอร์เป็นทีมรองครับก็คือว่า อือฮึ
ผลงานไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าได้ เอฟ เอ คัพคิดว่ายังไง
ถ้าถามถ้าถามพี่นะสมมุติว่าพี่ตัดลิเวอร์พูลออกไปเลยเนาะ
ว่าวันนี้เราเชียร์เลสเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะรู้สึกว่ามันน่าเสียดายมาก มัน อืม
มันนิดเดียวอยู่แล้วแล้วก็มาพลาดเองตอนท้ายคือคือ คือโอเคแหละการ
ได้ เอฟ เอ Cup มันก็ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะ ถ้าอาจารย์ที่พูดตรงๆสมมติเราเชียร์สองทีมอะ พี่รู้สึกว่าประสบความสำเร็จกว่าลิเวอร์พูลนะ ในใน ฤดูกาลที่แล้ว อย่างน้อยได้ trophyอืม
มาหนึ่ง หนึ่งอันและไม่ใช่ไม่ใช่ถ้วยเล็กมันคือ เอฟ เอ Cup
มันก็เป็นถ้วยที่เชิดหน้าชูตาแล้วก็อันดับก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่
อันดับห้า คือถ้าเกิด มันอืมถ้าเกิดมันติดท็อปท็อปโฟร์เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วแหละ
คือจริงจริงมันมันไม่ไม่กี่แต้มเองถ้าถามถ้าถามเราเรารู้สึกว่า
ดีไหมดีแต่ว่าพลาดเองในช่วงท้ายนิดเดียว
ซึ่งมันก็พลาดให้กับลิเวอร์พูลเราก็อย่างตัวพี่ก็รู้สึกเวทกันได้ ถือว่า
เจ้าถือว่าเจ้าถือว่าเจ้า อ่าตอนตอนนี้ครับเชียร์เชียร์แบบขัดใจเลยนะแบบเรารู้สึก
เหมือนกันครับ ต้องได้ต้องได้เลสเตอร์ต้องได้แล้วก็ยังได้จริงๆก็ ยิ่งกว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์ อืม อืม
เห็นด้วยครับเพราะว่าในเกมนัดชิงผมก็ดูอยู่ก็ก็เชียร์เลสเตอร์เหมือนกันว่าแบบเลสเตอร์
มันต้องมีถ้วยอะ ทรงมัน เล่นมัน สวยมันดีไง เออแล้ว เรียกได้ว่ามันเคี่ยวมาก นัดชิงนัดนั้นคือต้องยอมรับว่าเคี่ยวจริง ยอมใช่
ก็เรียกว่าเป็นการแสดงกึ๋นของ เบรนแดน ร็อดเจอร์ ที่ถือว่าสุดยอด ไม่แพ้ทูเคิลเลย
อืม

นั่นแหละฮะ ก็ ก็ถ้าดูจากผลงานในมุมมองของผมกับพี่ตาก็ ก็ถือว่า ไม่แย่
แต่ก็ไม่จะบอกว่าดีก็แหมอีกนิดนึงก็จะดีแล้วแต่มันยังไม่ดี

แต่ถ้ามองถึงบาร์บาร์แบบปกติอะถ้ามองแบบบาร์ปกติมันคือมันคือ มันคือความสม่ำเสมอนะ
ว่าเป็นทีมระดับระดับเนี่ยที่จะได้ไปยุโรปบ่อยมันเริ่มมาแล้วนะ
เพราะว่า มันหาน้อยทีมมากที่จะมีความความเขาเรียกอะไรวะความ ความ smooth อะติดต่อกันหลายฤดูกาลอืม
การที่พวกเขาเลือกผู้จัดการทีมแต่ละคนเข้ามาคุมทีม

มีมุมมองบางอย่างที่ทำได้ดีแล้วก็น่าสนใจ
จริงๆ ไม่ใช่แค่โรเจอร์ครับผู้จัดการทีมก่อนหน้านี้อืม
เครื่องหมายคำถามคือแบบเฮ้ย ตกยุคหรือยังแต่สุดท้ายก็คือได้แชมป์ใช่ไหม

เราจะเห็นว่าทีมเนี่ยเป็นทีมที่เน้นคนที่อายุน้อยเสมอ

เขาทำงานกับทีมใหญ่มาตลอด
เพราะว่าอย่างตอนที่ยังไม่เทิร์นโปรเป็นผู้จัดการทีมใช่ไหมครับ
พลาดไปนิดเดียวเหมือนกัน

อย่างที่สองก็คือเรื่องของการซื้อตัวครับ
ผมว่า มันเป็นการซื้อตัวที่ที่ดี

ก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ
เช่นพัดสันดักก้าจากซาวส์บวก

มีบูบาการีซูมาเร่จากลิวยี่สิบล้านยูโรครับ
แล้วก็อันนี้แสลงใจนิดนึงแต่ก็เป็นเรื่องของ เอ่อวิชาฟุตบอล
ก็คือยานิกเวสเตอร์การ์ดนะครับ
ล้านยูโรหรือสิบห้าล้านปอนด์นะครับไปที่เลสเตอร์
แล้วก็ขอย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ
อ่า ราคา สามสิบห้า ล้านยูโรจากแซงเอเตียน
ถ้าเราย้อนกลับไปอีกนิดนึงขออีกสองฤดูกาลก็คือ
หรือแม้แต่นักเตะที่เรามองว่าเฮ้ยมันหมดแล้วอย่าง จอห์นนี่อีแวน

พี่รู้สึกว่าใครวะแต่พอมาเล่นแบบ เฮ้ยเนียนตาเลย อืม

ชื่ออื่นเราว่ามันพอจะเดาได้อยู่แล้ว
จะเตเลมองอย่างอะไรมันเห็นอยู่แล้ว

ว่าตัวนี้จะดีแต่ก็เอาจริงเฮนาโชก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากกับ
เลสเตอร์นะ ไม่ได้ถึงขั้น peak แต่ว่าก็ไม่ขี้เหร่ ก็เป็น super sub ที่พอจะไว้ใจได้
อาจจะเป็นเพราะพี่คาดหวังเขาไว้เยอะกว่านั้นมั้งในตัวเฮนาโชนะ อืมก็ เลยก็เลย อืม อืมอืม
รู้สึกว่าไม่ไม่โดดเด่นมากแต่จริงๆอย่างที่บอยบอกเขาก็เป็นซุปเปอร์ซับ อยู่
เสมอเสมอแหละ ใช่ใช่ใช่ นะฮะ แล้วก็ในปีสองพันเก้าใช่ไหมครับที่ที่ผมบอกไปก็คือตอน
กุมภาพันธ์สองพันสิบเก้าที่เบรนแดน ร็อดเจอร์มาคุมทีมเลสเตอร์ครับ มันมีประโยคที่น่าสนใจอยู่ อืม
ช่วงหนึ่งอันนี้ผมย้อนกลับไปฟังตอนเปิดตัวเลยนะ เขาบอกว่า เขานี่คือตัวโรเจอร์นะครับ อ่า
บอกว่าส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบความท้าทาย ยิ่งงาน ยากๆเนี่ยตัวเขาอะยิ่งชอบ อืม
อืม ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่จริงนะเพราะว่าการที่คนคนนึง อืม
จะรับงานจากทีมเล็กก็คือสวอนซีใช่ไหมกระโดดไปทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลอะ
ใช่ ผมว่าถ้าใจไม่ถึงอะ ก็ไม่ได้นะ เออ อืม ใช่
ใจล้วน ใจล้วน ถูกปะ ใจล้วนๆแล้วคิดดูว่าอันนี้แบบแฟร์ๆเลยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ลื่นของเจอราร์ดอะ
ถูกต้อง วันนั้นน่ะวันนั้นน่ะคนที่เป็นแชมป์อะมันคือลิเวอร์พูลแล้วผู้จัดการทีมก็คือเบน
เจอร์ อืม ใช่ใช่เลยคือ จริงๆจริงๆมันคือความผิดพลาดของเจอราร์ดนะ
พี่ไม่ได้คือคือถ้าถามพี่อะพี่ถ้าพูดถึงภาพรวมย้อนกลับไปปีนั้นแล้วกัน
ภาพรวมเรารู้สึกว่าแบรนแดน ร็อดเจอร์มีปัญหาในการเล่นรับลึก อยู่แล้วแล้วลิเวอร์พูลจะมีปัญหา
ในการเล่นรับลึกอะ ก็จะโดนยิงบ่อยแต่พอดูทั้งผลงานจริงๆอะ
ถ้าเกิดไม่แมตช์นั้นแค่เสมอเราก็แชมป์นะ เอ้ยเราก็ยังได้ลุ้นแชมป์นะ
ซึ่ง ความผิดพลาดอะเอาจริงถ้าเกิดให้พูดกันตรงๆอะเรารู้สึกว่าถ้าเทียบระหว่างแบรนดอน โรเจอร์กับสตีเวน อืม
รู้สึกว่าปีนั้นเสียแชมป์เพราะเจอราร์ดจริงๆมากที่สุดมากที่สุด เพราะเพราะเพราะเจอราร์ดเขา เขามองแต่ข้างหน้าจริงๆอะ ใช่ใช่ ลูกนั้นน่ะคือความผิดพลาด
จริง แล้วก็โดน โดนอย่างเดมบ้าบากระชากลากไปยิงมัน
อยู่แล้วอะ เร็วขนาดนั้น มันก็โทษใครไม่ได้ ซึ่งจริงมันไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับที่ ใช่
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวปัญหาของเบรนแดน โรเจอร์คือเฮ้ยทำไมเล่นรับลึกขนาดนั้นวะ
ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นผลจากการเสียแชมป์จากการเล่นรับลึกแบบนั้น เนาะ โอ้ยพูดแล้วเศร้า อืม
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง อะมาต่อ แล้วก็เรื่องของนิสัยส่วนตัวครับ
ของล็อเจอร์เนี่ยเขาเป็นนักอ่าน เขาชื่นชอบการอ่านหนังสือมาก เอ่อ อืม
หนังสือที่ล็อเจอร์ชื่นชอบเป็นพิเศษก็คือหนังสือประเภทเกี่ยวกับผู้นำ
เรื่องของท้าทายเสมอแล้วก็มันก็ตรงกับที่
รอเจอร์เป็นคนที่ชอบทำงานท้าทาย ก็เลยกลายเป็น
อาจจะเป็นจุดที่แบบช่วยสปริงบอร์ดให้กับรอเจอร์ก็เป็นได้
อันนี้อาจจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า
นี่เราก็ไม่มีทางรู้ใช่ไหมฮะ ในเรื่องของความท้าทาย
ยังไม่จบเรื่องความท้าทายใช่ไหมครับ การที่
จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเหมือนที่เราคุยกันเรื่องของ
ไปดูดนักเตะจากทีมเล็กๆได้แต่กับทีมใหญ่ด้วยกันอาจจะยาก
เนี่ยครับเป็นเรื่องของความท้าทาย
ความท้าทายที่ว่าก็คือต่อไปก็คือว่า
ในสภาวะที่มีตัวแปรควบคุม ที่ที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ด้วย
ว่าทีมใหญ่จะมาดึงนักเตะของตัวเองเมื่อไหร่
อย่างไรก็ดีเรา ก็เห็นนะครับว่าสองฤดูกาลหลังสุดก็คือ อืม
ชกเกินน้ำหนักตัวเองตลอดแบบโอเค
เราน้ำหนักน้อยกว่าแต่เราไปสู้กับคนที่น้ำหนักเยอะกว่า
แล้วก็สู้ได้ดีด้วย ในทุกฤดูกาลที่เล่ามาครับ
ขุมกำลังหลักเอาไว้ได้ครบไม่มีใครย้ายออกเลย
ที่เหลืออยู่ครบหมดเลยครับ

ใช่ไหมฮะประกอบกับนักเตะที่ดึงเข้ามาหลายคนก็คือดึงมาแล้วก็ใช้ได้เลย
ในสีเสื้อของซาแธมป์ตันด้วยแล้วก็แบบมี แท็กติกรูปแบบการเล่นที่แพรวๆมากเรื่องลูกกลางอากาศ อืม
การโยนบอลจากแนวลึก ใช่ไหมฮะอาจจะมีข้อข้อเสียเปรียบคือเอ่อเขาความเร็วค่อนข้างต่ำ

อืม อืม นะฮะ โอ้
ยังมียูนิตอีกยูนิตหนึ่งนะครับ

ยูนิตที่ทำหน้าที่ในการดูแลซื้อขายนักเตะนะฮะ

น่าจะคุ้นชื่อนะน่าจะคุ้นชื่อ
ถ้าคนที่ดูบอลในเชิงลึกก็อาจจะพอคุ้นชื่อเพราะว่า เขาอาจจะไม่ได้โผล่ในหน้าสื่อบ่อย เนาะอา
พี่เคยได้ยินเขาจากอะไรอย่างนี้แหละ

ยกตัวอย่างที่เรายกตัวอย่างไปแล้วก็คือเรื่องการซื้อนักเตะฮะ
เลสเตอร์ขายคนไหนปุ๊บดึงกลับมาดึงดึงนักเตะเสริมมาใหม่ใช่ไหมเก่งหมดเลย

จริงตั้งแต่ตั้งแต่ได้แชมป์มาเลสเตอร์ไม่ยวบเลยนะ
ไม่มีฤดูการไหนที่รู้สึกว่าเสียทรงอะ

ตอนตอนปีฤดูการหลังที่เป็นแชมป์อะพี่ที่แบบฟอร์มจะดิ่งลงมาหน่อยตอนยุคเครกเชสเปียร์
แต่ไม่รู้ก็ไม่ได้รู้สึกแย่หมายถึงว่าไม่รู้สึกเหมือนทีมที่เสียทรงอะ

เขาก็จะดึงนักเตะจากที่อายุเหมือนกัน มันมีเคส ที่เป็นอืม
โผล่ขึ้นมาแค่สองชื่อเท่านั้นก็คืออ่าจริงๆมีสามชื่อ
อายุแค่สิบเก้าปี เด็กมาก เด็ก เด็กมากส่วนต่าง ห่างกันแบบเกือบสิบปีอะครับ
แล้วเล่นได้ขนาดนั้น ใช่แต่มันต้องมีเรื่อง มีเรื่อง มันมีเรื่องต้องเดิมพันคือ
คือมันมันเป็นสิ่งที่ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะเพราะว่า
มันชั่งน้ำหนักแล้วมันมันเวทมันมีจุดดีจุดเสียเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้ที่พี่พูดมันมองจากมุมของคนที่เห็น
ใช่ใช่ถูกต้อง แต่ตอนนั้น ไม่รู้ มันยาก อ่า ที่ มันยากเหมือนกันนะ
มันยาก ยากครับยากครับคือคือ ต่อให้เป็นเราเราผมเป็นจอห์นลักกี้ ใจยากใช่ใช่ใช่
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบมันก็เหมือนซื้อหวยเหมือนกันนะ
แบบ มันห้าสิบห้าสิบอะคือซื้อมานักเตะอายุน้อย อืมอืมอืม

ใช้งานไม่ได้ใช่ไหมอาจจะเล่นยังแบบ
มันน่าจะใช้ได้เลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน

ไม่ง่าย ไม่ง่ายครับไม่ง่ายไม่ง่ายจริง
แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วก็มีคาสแตนเย่ครับที่อายุยี่สิบสี่ปี

ใช้งานได้อีกนานเลยเป็นสิบปีเลย
ซึ่งในรูปการณ์เนี้ย
ก็ตามข่าวคือพักทั้งฤดูกาลแต่ผมเชื่อว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์มันดีอยู่แล้ว
อาจจะช่วงท้ายฤดูกาลน่าจะกลับมาได้
เป็นช่วงอายุที่เลสเตอร์จะไม่ซื้อแต่ ไฟล์บังคับอะครับ
มันต้องซื้อ มันต้องซื้อแล้ว ใช่ เพราะ
ส่วนในไลน์ของแรนเบอร์ทานถ้าเราจะบอกว่าอายุเยอะสามสิบสองปีอย่างเงี้ย
โดยภาพรวมเลสเตอร์ก็ยังซื้อนักเตะดาวรุ่งเหมือนเดิม
อย่างไรก็ดีมันมีจุดที่ตาดีใช่ไหมครับมีตาดีได้
ตาร้ายก็ต้องมีตาเสียก็ต้องมีบ้างเป็นเรื่องปกติ
มันเรื่อง ใช่ ไม่ได้เก่งตลอด
อ่ามันก็ต้อง มีซื้อ หวยผิดใบบ้าง อย่างอย่างถูก
ตอนย้ายจากเซบีย่ามาอยู่โรม่าใช่ไหมครับก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ไหมครับมันมีมันเป็นเรื่องปกติครับที่แบบจะซื้อถูกต้องทุกตัว
มันเป็นไปไม่ได้ครับบนโลกฟุตบอลผมยังไม่เคยเจอ ทีมไหนที่แบบซื้อถูกต้องถูกตัว อืมอืม
ทุกครั้งทุกปีมันไม่มีครับ
ซึ่งเลสเตอร์ก็เคยพลาดเหมือนกันก็
เอเดรียนซิลวาที่แบบดราม่ากันเยอะมากใช่ไหมฮะก็กว่าจะได้ตัวมาดราม่ามากแต่สุดท้ายก็เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ อ่าชื่อสุดท้ายนี่น่าจะน่าจะคุ้นหูที่สุด ใช่ใช่

คมมากซึ่ง บ้านเราเอามา แปลถูกไหมฮะถ้าถ้าผมจำไม่ผิด เออโคตรเท่

จอร์ลัตกินที่เป็นด็อกของทีมก็จะทำหน้าที่เรื่องของการซื้อขายอย่างที่เราเล่าไปครับ
ก็จะดูนัก ก็จะไปทำหน้าที่สเกลนักเตะ อืม

เราอาจจะแบ่งแยกไปนิดนึงว่านักเตะคนนี้อายุยังน้อยอายุพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการ แบ่งแบ่งเป็นไฟล์ที่ชัดเจน อืม
คราวนี้หน้าที่ของจอร์ลักกินต่อมาก็คือจะทำการวิเคราะห์ครับ
หน้าที่ของจอร์ลักกิ้งก็คือต้องไปหานักเตะที่เหมาะ
มาปลั๊กอินกับแผนอันเนี้ย
คราวนี้นอกสนามเขาก็ต้องวิเคราะห์เหมือนกันว่านักเตะคนนี้ เป็นคนยังไง
นิสัยยังไง เอ่อขยันซ้อมไหมขี้เกียจซ้อมหรือเปล่า
สามารถรับกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ได้หรือเปล่าอีก
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบจอร์ลกินต้องไปสืบมาให้ได้

ก็เป็นหน้าที่ของ โรเจอร์ ตามที่เราก็น่าจะเข้าใจกันดี
ทางจอร์ลัตกินกับโรเจอร์ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของทิศทางการเสริมทีม
ก็เหมือนที่เล่าไปก็คือล็อเจอร์ก็จัดลิสต์รายชื่อไปว่า
นักเตะคนนี้เราอยากได้ ไปดีลมาให้หน่อย
ถ้าไม่ได้แผนสองแผนสามเป็นยังไงมาว่ากันอีกทีนึง
โดยในเรื่องนี้ครับล็อปแทนเนอร์ก็เขียนอธิบายว่าจอห์นลักกินซึ่งเป็นดอฟของทีมเนี่ย
จะไม่ยัดเยียดนักเตะที่ตัวเองอยากได้ให้กับล็อเจอร์
เขาจะไม่ทำเลย อือฮึ อืม เพราะว่ามันก็คือ มันก็เหมือนที่เราเล่าไปก็คือว่า
พยายามจะไม่ก้าวไก่การทำงานไง อ่า คือมันมันมันเคยมีเคสกรณีอย่างเงี้ย อืม อืม
เกิดขึ้นเยอะในโลกฟุตบอลใช่ไหมครับนักเอ่อ
ดอฟอยากได้ แต่ทีมอะไม่อยากได้

อันนี้มันมีตัวอย่างหลายทีมแล้วคงไม่ต้องยกกัน
สุดท้ายนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามเรื่องของนักเตะ

ก็เหมือนเหมือนถ้าเกิดถ้าจากที่บอยเล่ามามันคือการทำงานสอดคล้องกันจริงนะ
เนี่ยผมมีคนนี้มาให้ช็อป อ่าเอาไม่เอาอะไรก็ว่าไป ใช่
หรือ ไม่รู้อาจจะแบบแรงค์หนึ่งสองสามสี่เอาใครก่อนใครหลังว่า ไป อ่า
สมมุติแรงหนึ่งไม่ได้แรงสองเอาไหม แต่ไม่ยัดเยียดนะ
ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาแล้วก็ยื่นไปคนที่สามเอาไหมไม่เอาไม่เป็นไร
คนที่สี่เอาไหมไม่เอาถ้าไม่มีค่อยมาคุยกันใหม่
เออ อืม นั่นแหละครับ ก็เรียกว่าเป็นก็ ก็ดีนะ ก็ดี
เป็นเขาเรียกอะไรมันก็ไม่แปลกที่จะเป็น สูตรสำเร็จ
คือมันมันไม่โอเคมันไม่ถึงกับแชมป์ณปัจจุบันทันด่วนเนี่ย
แต่ว่าด้วยทรงบอล ไอ้ ด้วย ด้วยวิธีการเล่น ด้วยการ การก้าวกระโดดของ ของทีมอะ
สำหรับพี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ที่พี่พี่บอกว่าใช้คำว่าสำเร็จได้ในในบอลสมัยใหม่นี้นะ
สี่ ปีเนี่ย ไม่รู้เห็นด้วยไหม
ไปเมื่อวันจันทร์ ถล่ม เสียไม่แคร์แชมป์เก่าเลย แฟนตาซีทุก คนกำ แฟนตาซีคะแนนพุ่งกันเลย
ที่แล้ว เออผมเป็นฝ่ายดีใจครับผม เข้าทุกตัวเลย เข้าทุกคน อ่า เป็นฝ่ายดีใจเหมือนกัน คือ
คือพูดเลยว่าอ่าวีคที่แล้วเนี่ยอ่า
ใช่ใช่ ใช่ อ่า รอดูวิกนี้รอดูวิกนี้ อืม
อย่างน้อยก็คือสองฤดูกาลหลังสุดเขาทำให้เห็นชัดเจนแล้วว่านี่แหละอ่า
สูตรเนี้ยได้ผล อ่า ได้ผลแล้วก็ กำลังจะบอกว่าในในเรื่องของ
ตัวเลขก็อาจจะได้ผลด้วยนะ เราคงไม่รู้ตัวเลขจริงนะ แต่ว่าคิดว่า ประเมินคร่าวๆในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของกำไรเนี่ยก็ น่าจะ พอไหว ไม่ น่าจะเป็นทีมที่อยู่ในในในตัวที่ติดลบขนาดแบบเยอะมากนัก หรือว่าอาจจะไม่ติด ครับ
ประสบความสำเร็จในทุกในทุกส่วนของฟุตบอล แล้วก็ จะใช้คำว่าเป็นทีม ที่ประสบความสำเร็จใน บอลยุคใหม่ ใช่
ในแง่ของการใช้เงิน ใช่ในภาพรวมที่การปั้นทีมให้มันโตขึ้นมันเห็นชัดว่าโต
กว่าโตกว่าอาร์เซนอลแน่ๆ ชัดเจนถ้าพูดกันตรง
ผมว่าเขาแทบไม่ต้องอัดฉีดเงินกระเป๋าตัวเองอะขนาด นั้นอะคือคือทุกอย่างมันสามารถทำกำไรได้ด้วย สโมสร ด้วย ด้วยนักเตะที่ขายออกไปอย่างเงี้ย คือไม่จำเป็นต้องแบบควักกระเป๋า เอ่อเจ้าของขนาดนั้นอืม ในมุมมองของผมนะใช่ ใช่อืม อ่า อืม
น่าสนใจแล้วก็ น่าภูมิใจแอบน่าภูมิใจที่เป็นเจ้าของเป็นคนไทย
เป็นการบริหารของของคนไทยที่ ไม่ได้ขี้เหร่ ไปยืนในตลาดโลกแล้วก็ ดูแล้วดูแล้วไปต่อได้
ข้างสนามนี่ภาษาไทยเยอะเหลือเกิน เราก็ ก็ ก็ ตลกดี เออ เรา เรา เรา เราถ้าเกิดดูบอลตอนเด็ก ๆ เราก็ไม่เคยคิดนะว่าแบบวันหนึ่งข้างสนามมันจะมีแบบ ไปต่อไม่ถูกเลย ประโยคนี้
ก็เป็นเป็นเรื่องดีที่คนไทยก็จะ ได้ดูบอลแบบ มันขึ้นอะ อย่างน้อยๆก็ ก็เห็นน้อง

แบบเฮ้ยนี่ทีมคนไทยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็เราว่าด้วยบรรยากาศด้วยความรู้สึกอะมัน
มันก็น่าจะทำให้ความฮึกเหิมหรืออะไรบางอย่างดี
ก็หวังว่าเศรษฐีชาวไทยจะไปซื้อทีม
ในพรีเมียร์หรือในอังกฤษมากขึ้นมั้ง เอ่อซื้อซาแธมป์ตันก็ได้ครับ
เจ้าของ อยาก ขายอยู่ อ่ากำลังจะแซวว่า ทีมทางใต้สนใจขายไหม ขายอยู่แล้วครับ
ขอให้แบบเงินถึงก็ขายครับจังหวะนี้ เอ๊ะจำได้ว่าเมื่อก่อนมันมีข่าวกับ
ตอนนี้ก็เป็นแล้วใช่ไหมเออ ยังเป็นยังเป็นอยู่ครับ
ยังเป็นอยู่เป็น หลาย ปีแล้วครับยังเป็นอยู่ ยังเป็นอยู่อ๋อ
เออก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มทุนไหนใช่ไหมพี่บอยรู้ป่ะ กลุ่มจันซิริครับ
สำหรับ แฟนจิ้งจอกสยามผมว่าผมว่าหลายๆคนก็น่าจะน่าจะคล้ายๆผมที่มีจิ้งจอกสยามเป็นอีกทีมหนึ่งที่ที่เชียร์
ทุก คนน่าจะ น่าจะเชียร์ มีทีมเชียร์เป็นทีมหลักอยู่แล้วใน ใน ในพรีเมียร์ลีกเนาะ แต่ว่าพอ มีเจ้าของคนไทยก็อาจจะแบ่งใจมาเชียร์ อ่า ทีมเลสเตอร์ บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทีมรองถูกต้องครับ อืม
ก็พี่ว่าต้อง ต้อง ต้องเป็นกำลังใจให้ต่อไปว่าเลสเตอร์จะมาทวงคืนบัลลังก์ บัลลังก์แชมป์ได้อีกสักครั้งไหม ก็มีโอกาส เป็นไปได้หรือไม่
ก็อย่างน้อยที่สี่ ขอยึดให้ได้ หลังจากชวดมาสองปีแล้วปีนี้อาจจะ ได้ลุ้นขอยึดที่สี่ให้ได้ เออ
ปีที่แล้วปีที่แล้วลิเวอร์พูลแย่งไปขอโทษด้วยปีนี้ไม่ต้องแย่งกับลิเวอร์พูลแล้วปีนี้ลิเวอร์พูลจะเอาที่หนึ่ง
ลิเวอร์พูลจะไม่ไป เฮ้ยไปดิ นี่อุตส่าห์ขิง
ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามนะสำหรับเลขหกของเรา
ว่าจะ เป็น หก อะไร หก โกหก หกล้ม หรือ อันดับหก จากไหน อ่า เราค่อยมาลุ้นกันนะครับครับหกคอมเมนตีลังกา
ก็ ฝากด้วยช่องทางการติดต่อ
ของเราตอนนี้มีช่องทางเยอะแยะมากมายเพิ่มมากขึ้นเนาะ
ใครมีคอมเมนต์หรือใครอยากให้เราทำเรื่องอะไรก็ ส่งส่งสารส่งคอมเมนต์กันมาได้
เดี๋ยวเราจะ ไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเนาะ ใช่ครับ

ยังไงวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เราเจอกันอีกทีก็
ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะทาง
ช่องทางตามที่เราพูดไปตั้งไป เมื่อสักครู่ นะครับก็
ยังไงก็คืนนี้นะหลังจากนี้ก็ดูบอลให้สนุก
สาวกฟุตบอลก็ เอ่อ มีอะไรทำในช่วงค่ำคืนแล้ว
อาจจะเบื่อล็อกดาวน์อาจจะออกไปไหนไม่ได้ก็
มีบอลให้ดูก็ คลายเหงาไปได้ประมาณนึง
สำหรับวันนี้ก็ขอร่ำลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกัน
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที